ไปต่อกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

โอ้โหชัดเรียงตัวสวยจริง

ที่นี่เขาแบบออกมาเรียง
อันนี้เรียกว่าเลขโสรสสารตะ

นี่คือตัวเลขในอ่างน้ำมนต์นะครับ

ทำให้นักเสี่ยงโชคก็หยิบโทรศัพท์มือถือนะครับ
ขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้เพราะว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคกัน

มีนักเสี่ยงโชคที่ถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมา

ทั้งน้ำแดงนะฮะแล้วก็ของเล่น

หนึ่งในคนที่มาแก้บนคือลุงจำรูนครับอายุห้าสิบปี
มากับครอบครัวมากันห้าคนด้วยกัน
บอกว่าเคยมากราบไหว้แล้วก็กระซิบขอข้างหู
กุมารทองเจ้าสัวเหงนะฮะ
กุมารเจ้าสัวเหงขี่ช้างพลายรวย
เพื่อขอพรให้ธุรกิจได้กำไรตามเป้าหมาย
แล้วก็ขอเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะครับ
พอกลับไปก็ได้รับโชคทั้งสองอย่างทันที
แต่ยังถูกรางวัลแบบนันสต๊อปอีกสามงวดซ้อน
โอ้ยพอคุณเอ๋ยก็เลยต้องเอาฟักทองมาร้อยโลล่ะ
น้ำแดงสิบแพ็คแล้วก็จุดประทัด ห้าพัน นัดเพื่อแก้บนนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขปลายประทัดเนี่ยไปเสี่ยงโชคด้วยครับ